สงครามกลางเมืองที่สกลนคร นะครับ โอ้โห โอ้ย
มีอริสองกลุ่ม ปาระเบิดขว้างปลาใส่กันนะครับ โอ้
เสียงอย่างกับหนังสงครามเขาว่า เริ่มไม่เบาเลยอะ

ยังดูตัวน้อยเสียงยังดูไม่แตกหนุ่มเลยนะพี่เบิร์
อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ยมาก่อเหตุเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มวันจันทร์ที่ผ่านมากลุ่มวัยรุ่นทั้งนั้นเลยมากันเป็นสิบถือไม้ถือมีดถือปืน
ไปที่บ้านโคกชัยวานน้อยตะบนทุ่งแก่อำเภอเจริญศิลป์สกลนคร
แต่เป็นจังหวัดที่เราไม่ค่อยได้รายงานข่าวว่ามีวัยรุ่นทะเลาะวิวาสเท่าไหร่นะสกลนคร
อันนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์แบบว่าเข้าไปในหมู่บ้านหน่อยดอมเข้าไป
ในหมู่บ้านหน่อยนี่แหละครับมาตะโกนท้าทายกันไปมาก่อนต่างฝ่ายต่างมีระเบิดแล้วปลาใส่กันนะครับ
ทีมข่าวของเรานับได้สิบเอ็ดครั้งสิบเอ็ดลูกนี่ครบพอดี
ต่างฝ่ายต่างปลาระเบิดใส่กันเสร็จปั๊บแล้วจบยังไงอะ
ซัดกันไหมวิ่งเขาใส่กันไหมไม่ครับแยกย้ายกันไปครับคุณผู้ชม
นี่แหละครับเช้ามืดเช้ามืดมาชาวบ้านที่นั่นเขาก็เดี๋ยวพระท่านจะออกบินทบาท
ก็มากวาดเก็บเศษระเบิดกันดินะเศษสะเก็ดระเบิด
เศษที่เอามาใช้ทำระเบิดที่ปลาลบพุ่งใส่กันเนี่ยนะครับ
ชาวบ้านนำคลิปจากกล้องวงจรปิดไปโพสต์ครับระบุข้อความบอกว่า
ศึกสงครามบ้านโคกน้อยเมื่อคืนสร้างแต่ความรำคาญให้ไทยบ้าน
แถวบ้านมีแต่คนป่วยนะครับ
พบว่า เงียบกริบ ดู นี่ดูกลางวัน สงบเชียวฝนตกนะน้ำขังนิ่ง สงบเชียว
ฝนหยิมเนี่ยครับดูนิ่งสงบดีจริงนะครับ
แต่ชาวบ้านเล่าบอกว่าวัยรุ่นสองกลุ่มนี้นะโอ้โห
เมื่อกี้ดอมบอกดูยังเล็กอยู่ใช่ไหม
เพิ่งขึ้น ฮอร์โมนเพิ่งขึ้น ฮอร์โมนเพิ่งขึ้นน้ำแข็งหัวเราะอะไร
เปล่าไม่ก็อยากรู้ว่าอารมณ์พุ่งพลาดอารมณ์เพิ่งขึ้น
ฮอร์โมนเพิ่งขึ้นเพิ่งพรุ่งพลาดอายุสิบสามสิบสี่โอ้โห
เออนัดตีกันนัดตีกันบ่อยแล้วก็มีอาวุธครบมือ
มีนะครับทั้งมีดทั้งไม้ทั้งระเบิดปิงปองมาฝั่งละทีเกือบยี่สิบคนได้
คลิปล่าสุดที่เห็นนะเป็นครั้งที่ห้าในรอบสองเดือนโอ้บ่อยนะถ้างั้นน่ะนะ
แทบจะอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยเอางี้ดีกว่า
น้ำแข็งดอมคุณผู้ชมสมมุติว่าหน้าบ้านนี้เป็นบ้านน้ำแข็งดอม
อืม คุณผู้ชมนอนได้ไหมน่ะ โอ้ยใครจะนอนได้ล่ะ ปุ้งปังปุ้งปังบึ้มบั้มอยู่เนี่ย ไม่นอน
เออใครจะไปนอนได้นะครับก็เรียกร้องให้ตำรวจช่วยกันลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มตัวหน่อย
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยไปดำเนินคดีเพราะกลัวว่าจะชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งอะ
มันจะโดนลูกหลงกันเข้าไปหรือไม่ระบงระเบิดจะเข้าบ้านแล้ว
บ้านเขาจะไฟมงไฟไหม้กันเอาตำรวจเอาหน่อยนะ ตำรวจเอาหน่อยนะ
บ้านโคกชัยวานน้อยนะครับบ้านโคกชัยวานน้อยอำเภอเจริญศิลป์สกลนครนะครับ
เขาไม่ได้บอกมาว่าท้องที่สพหรือว่าสพอะไรนะ
แต่ตำรวจที่รู้เนี่ยรู้ไปดูให้เขาหน่อย คิดซะว่าเป็นหน้าบ้านของตัวเองครับ